สวัสดีครับได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้ว
อย่างที่คุณเขมสอนคุณรัชพรบอกว่าต้องหมดฝนก้อนนี้ไปก่อน
ถึงจะสัมผัสกับอากาศที่เย็นมากขึ้น
แต่ถามว่าฝนก้อนนี้จะอยู่แค่ไหนอย่างไรอยู่ถึงวันไหน

อิทธิพลต่างที่ทำให้เกิดฝนในบ้านเราตอนนี้
เป็นลักษณะของทั้งฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
และมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เนี่ย
ก็เกิดจากอิทธิพลของ สองถึงสาม ปัจจัยหลักๆ
แล้วก็อิทธิพลเหล่านั้นอาจจะหมดไปได้
ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นี่แหละครับ
เพราะว่าเขามีอิทธิพลมาเป็นสัปดาห์แล้วเหมือนกัน

เริ่มต้นตั้งแต่คลื่นกระแสลมตะวันออก
พัดปกคลุมในบ้านเรามานานแล้วนะครับ

ยังบริเวณของพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง

ดังนั้นก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวได้รับผลกระทบนะครับ

ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง

อย่างที่เห็นสีฟ้าแผลลงมาปกคลุมแบบนี้นะครับ
ปกคลุมในส่วนของภาคอีสานตอนบนแล้ว
แล้วก็คาดว่าจะปกคลุมในส่วนของภาคอีสานตอนล่าง

แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือ
ดังนั้นปัจจัยนี้แหละครับทั้งสองปัจจัย
ที่ทำให้เกิดฝนตกหนักฝนฟ้าขนอง

บริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมาปกคลุมในบ้านเรา
แม้จะปกคลุมตอนบนแต่ก็ส่งผลถึงตอนล่างด้วย
เพราะว่าจะเหนียวนำมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่พัดปกคลุมอยู่ในอ่าวไทยนะครับ
แล้วก็บริเวณประเทศไทยทางภาคใต้เขาเกิดกำลังแรงขึ้น
ตั้งแต่ภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออก
รวมถึงภาคเหนือและก็ภาคอีสานด้วยนะครับ
แต่ถามว่าฝนเหล่านี้จะหมดไปเมื่อไหร่

เพราะว่าหลังจากที่มวลอากาศเย็นแผลลงมาปกคลุมในบ้านเราได้ระยะหนึ่งแล้ว

แต่ว่าหลังจากนี้อุณหภูมิจะลดลงไปนะครับ
อีสานอาจจะลดลงไปถึง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นก้อนนี้ก่อนนะครับ
หลังจากนั้นภาคเหนือนะฮะ สามถึงห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิลดลงนะครับ
แล้วก็ในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออกก็อุณหภูมิลดลงไปด้วยครับ
แต่ว่าจากการสังเกตแล้วก็จากการตรวจสอบกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
ก็จะพบพื้นที่ที่ในวันนี้ยังจะคงมีฝนตกอยู่นะครับ
ดังนั้นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ
วันนี้ตั้งแต่ในส่วนของภาค ตะวันออกนะครับ
ชนบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ
ส่วนภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะไปตกหนักอยู่ที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ชรบุรีประจวบคิริขันสุราธานีแล้วก็ที่จังหวัดชุมพร

อย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อาจจะเผชิญฝนอีกสักวันหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำค่อนข้างจะมีเมฆเยอะ
วันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนี่แหละครับ

แล้วก็ตรวจสอบกลุ่มก้อนเมฆกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆในบ้านเราตอนนี้

เราจะเห็นกลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่นะครับ
นี่ฮะสีเหลืองเขียวแบบนี้นะครับ
อยู่บริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ
แล้วก็มีอิทธิพลต่อทางภาคตะวันออกด้วยนะครับ

ก็จะเคลื่อนตัวสู่ภาคใต้ตอนกลางนะครับ

ภาคกลางยังอาจจะต้องเผชิญกับเรื่องของฝน

ตรวจสอบสภาพอากาศเป็นรายภาคกันเลยนะครับ

แล้วก็อุณหภูมิเป็นอย่างไรบ้างนะครับ

ตอนบนของภาคอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
ส่วนทางตอนล่างของภาคมีอากาศเย็นครับ
โดยมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากยังมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นที่สุโขทัย
พิสุนุโลกกำแพงเพชรตากพิจิตรและก็เพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนยอดดอยถามว่าอุณหภูมิลดต่ำลงไปถึงไหนแล้วนะครับ
ก็อากาศค่อนข้างจะหนาวถึงหนาวจัดแล้วนะครับ
อุณหภูมิประมาณ สามถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ

อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
แล้วก็อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ในภาคอีสานนะครับร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ก็ตกที่อุบลราชธานีศรีสเกต
บุรีรำสุรินและนครราชศรีมานะครับ

ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ
ภาคกลางครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากนะครับตกที่นครสวรรค์

กาญจนบุรี แล้วก็ที่ราชบุรีครับ
อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทั้งวันด้วยนะครับ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่

ส่วนมากนะครับที่จังหวัดนครนายกฉะเชิงเซา

ชมบุรีระยองจันทบุรีและตราด

ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ

และมีฝนฟ้าขนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

ประจวบคลีขันชุมพรสุราธานี

เป็นภาคใต้ตอนบนและตอนกลางครับ

ก็มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ
ข้ามฝั่งมาที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ

กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนมากนั้นฝนตกที่จังหวัดระนอง

ห่างฝั่งนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
ส่วนถามว่าคนกรุงเทพนะครับจะเผชิญกับฟ้าฝนหรือเปล่า
ก็ยังคงเผชิญกับฝนที่ตกอยู่นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกในบางพื้นที่

ได้ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับ
อุณหภูมิตอนเช้าอาจจะลดต่ำลงไปได้

แทบทุกภาคจะมีอากาศที่เย็น
อากาศที่ค่อนข้างหนาวเพิ่มมากขึ้น

แล้วก็เดี๋ยวต้องไปต่อกับเรื่องของอากาศหนาวอีกนะครับ

ก็ตรวจสอบสภาพอากาศในต่างประเทศด้วยนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป